คุณเคยเห็นไข่ไก่แปลกแบบไหนกันบ้าง
เขาว่ากันว่าไข่ไก่แปลกแบบนี้
ให้โชคมาแล้วหลายครั้งนะจ๊ะ

นี่คือไข่ในไข่
หรือว่าเขาเรียกว่าไข่ซ้อนไข่

แต่ว่าเจ้าของคลิปเขาบอกว่า
คือไข่เนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่าปกติค่ะ

ไข่แฝดที่เราเคยเห็นก็คือไข่แดงสองฟองถูกไหมคุณใช่แต่ไม่

ถ้าซ้อนสาม วายเป็นคนละซ้อนกันน้องใบตอง แต่อย่าเรียกซ้อนเลยผมว่าให้เรียก ตำรวจจับ อันนี้ไข่เนาะไม่ใช่มอไซค์นะคะ
อย่างนี้ดีกว่า ไข่เบียด เอามันเบียดกันอยู่ข้างใน เรียกอะไร เหรอ
ไข่เดียว มัน มันได้เหรอ ไม่ได้ดิฉันไม่อยากใช้คำนั้น ไข่เบียดไข่เบียด มันมันเบียดอะคุณเคยเจอไข่เบียดไหมผมเจอบ่อย เหรอ คุณฉันจะเจอได้ยังไงล่ะคุณมาถาม ไม่เคยเจอนี่ดิฉันยังไม่เคยเจอเลยแบบนี้จะให้ดิฉันมาเจอได้ไง มันอึดอัดไข่เบียด แล้วชาวเน็ตเขาบอก
นะ มาดูชาวเน็ตความความเห็นเขาแตกต่างจากคุณชนะยังไงบ้าง เขาบอกว่าไก่ที่บ้านก็มีไข่แบบนี้เลย เขาบอกมันแปลกดีเหมือนกันนะ เออ เออ
เลี้ยงเนี่ยเจอแบบนี้บ่อยถ้าคนที่เคยเลี้ยงไก่นะคะข้างในจะเป็น
ไข่แดงสองลูกจริงปกติเป็นไข่
อย่างที่บอกไปแต่ว่าคราวนี้มันแปลกนะคะส่วน
บางบ้านบอกว่าบ้านเราเจอเป็นไข่เป็ดนะแล้ว
มีไข่เล็กอยู่ข้างในเก็บไว้ข้างในเนี่ยคือเขาบอกว่าเก็บเก็บไว้ทุกงวดเลยเก็บไว้ดูทุกงวดทุกงวดทุกงวดสักพักนึง มันหาย ยังไง อะเดี๋ยวมัน

ถามคุณผู้ชมไม่อยากถามคุณแล้ว ถามคุณแล้วมันแบบเอาจริงนะ

เดี๋ยวคุณจะโดนขโมยไข่